คุณผู้ชมคะมาดูการเตรียมความพร้อมในการจัดพิธีอุปสมบทหมู่นะคะให้กับทีมหมูป่าค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายออกมาบอกแล้วนะคะ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้จัดพิธีบายศรีสู่ขวัญนาคนะคะ แล้วก็จะมีการบรรพชาตามประเพณีล้านนาค่ะ
ท่านเจ้าคุณพระรัตนมุณีผู้มนวยการวิทยาลัยสงฆ์เชียงราย รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายผู้ว่าประจนปรัชสกุลก็ได้มีการแถลงด้วยกันนะคะ
ในการเตรียมความพร้อมการบรรพชาอุปสมบทของทีมหมูป่า ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้
กิจกรรมอุปสมบทเพื่อน้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชนีนาถในรัชกาลที่เก้าและอุทิศส่วนกุศลให้จ่าแซมค่ะ
นาวาตรีสมานกุนันและทดแทนพระคุณพ่อแม่ด้วยนะคะ
ท่านผู้ว่าจังหวัดเชียงรายบอกว่ากิจกรรมอุปสมบทจะเป็นพิธีแบบล้านนาที่งดงามมาก ที่หมูป่าจะบวช เก้า วันนะคะ
กำหนดจัดในวันพุธที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สาม สิงหาคม ลาสิกขา สี่ สิงหาคมค่ะ
จะมีพิธีปลงผม ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ที่วัดพระธาตุดอยวาว
น้องสิบเอ็ดคนบรรพชาเป็นสามเณรโค้ชเอกจะอุปสมบทส่วนน้องอดุลไม่ได้ร่วมบวชเพราะนับถือศาสนาคริสต์นะคะ
เรื่องการบรรพชาอุปสมบท ที่บอกว่าบรรพชาอุปสมบทเพราะว่าจะมีการบวชเณรน้องๆ สิบเอ็ด รูปนะครับ
และบวชพระของโค้ชเอกซึ่งอายุ ยี่สิบห้า ปีก็ สามารถบรรพชาแล้วก็บวชได้
นะครับก็มีการพูดคุยกันประชุมกันสักครู่นะครับ
ดดอยวาวนะครับ แล้วก็ จะขึ้นไปบรรพชาอุปสมบทที่วัดพระธาตุดอยตุงในวันที่ ยี่สิบห้า
ก็มีการ ดำเนินการตามแบบล้านนา
ด้านท่านเจ้าคุณพระรัตนมุณีนะคะ
ท่านบอกว่าคณะสงฆ์และทุกภาคส่วนของจังหวัดเชียงราย
เห็นพ้องว่าจะใช้วัดพระธาตุดอยตุงเป็นสถานที่บวช
แล้วก็ไปจำวัดปฏิบัติธรรม
ที่วัดพระธาตุดอยวาวอำเภอแม่สาย
ซึ่งน้องจะต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัย

ทุกคนจะมีสุขภาพกายสุขภาพจิต
ที่พร้อมใช้ชีวิตเป็นปกตินะคะ
ทีนี้สภาพร่างกายสภาพจิตใจของทีมหมูป่าทุกคนตอนนี้เนี่ยนะคะ

น้องพงศ์เนี่ยเด็กชายนัทธวุฒิทาคำทรง
เข้าตรวจตามแผนการรักษาต่อเนื่อง
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ก็ไม่พบว่ามีอะไรเพิ่มเติมคือน้องเขาเป็นผื่น
น้องพลมีผื่นที่ตัวก็ไปตรวจเพิ่มนะคะ
ส่วนน้องเติ้ลเด็กชายสมพงษ์ใจวง
มีเลือดออกจากเหงือกเวลาแปลงฟัน
พบว่าฟันผูกค่ะแล้วก็เหงือกอักเสบ

คุณผู้ชมคุณหมอเขาก็ตรวจรักษาให้ต่อเนื่อง
ท่านผู้มนุยการโรงพยาบาลแม่สายในแพทย์สิริศักดิ์นันท
บอกว่าตอนนี้น้องและโค้ชเอก

เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะจะมีการตรวจ
ดูความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจก่อนเข้าพิธีบวช
นี้จะตรวจกันอีกครั้งหนึ่งทั้งทีมเลยนะคะทั้งสิบสามคนเลย

บวชเนรก็เลือกฉันแต่ อาหารที่ จะไปหวาน